คราวนี้เนี่ยรถเก๋งไปตกที่ร่องกลางถนนแล้วไฟนะคุณมันลุกพลึบท่วมรถ
คนขับรถเก่งอะค่ะยังติดอยู่ในรถอยู่เลยมีคนขับรถบรรทุกที่เป็นพลเมืองดีนะ
มาถึงนะคุณเอาน้ำเนี่ยราดใส่ตัวเองแล้ววิ่งฝ่ากองไฟนี้เข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในรถ
รวมถึงมีชาวบ้านที่เป็นพลเมืองดีช่วยดึงคนที่ติดอยู่ในรถออกมาค่ะ
เขาสติดีมากนะ ใช่ค่ะแต่เอาจริงนะคือมันก็เป็นการกระทำที่เสี่ยงอันตรายมากเลยล่ะค่ะ
โดยตำรวจประจำสพหนองสาหร่ายที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาก็ได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุ
เป็นรถเก๋งตกร่องกลางถนน รถเก๋งเนี่ยไปชนต้นไม้ แล้วดูสิควันดำเป็นไฟลุกไหม้แบบนี้
มีคนติดอยู่ในรถด้วยนะคะ จุดตรงนี้คือถนนมิตรภาพขาเข้า ช่วงจากลงสะพานข้ามแยกบ้านบ่อทอง
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเท่านั้นแหละรีบนำกำลังนำรถดับเพลิงไปยังจุดที่เกิดเหตุ
แล้วตอนไปถึงอะเห็นไหมคือควันไฟยังลุกไหม้แบบนี้อยู่อะค่ะรถที่เกิดอุบัติเหตุคันนี้เลยค่ะคุณ
อยู่ร่องกลางถนนแบบนี้ มันยับทั้งคันเลยอะค่ะเพราะว่าไปชนเสาคอนกรีตข้างทาง
แล้วก็เสียหลักไปชนต้นไม้ ไฟนี่ลุกท่วมไปหมดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ท่วมรถเท่านั้นนะ ที่เห็นว่าต้นไม้ดำๆดำ
เนี่ยคือโดนไฟไหม้ไปหมดนะคะคนเจ็บคือนายพฤกษชาติวงประทุมอายุยี่สิบสองปีเป็นชาวตำบลขนงพระอำเภอปากช่อง
นอนไม่รู้สึกตัวเพราะว่าติดอยู่ในรถ ตอนแรกนะที่ชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยไฟมันโหมลุกไหม้พยายามจะเข้าไปช่วยแต่ชาวบ้านก็ไม่มีใครกล้าไปช่วยเลยอะค่ะคือไฟมันแรงมากตอนนั้นเนี่ยมันมีรถ ก็คือรถของนายณัฐวัฒน์กอชาลีเป็นคนขับรถบรรทุกเนี่ยผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดีแล้วนายณัฐวัฒน์นี่คือเป็น